เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมมากันที่อีกหนึ่งคู่นะคะสำหรับคุณซีศิวัฒน์แล้วก็เอมมี่กลิ่นประทุม
คู่นี้นี่แต่งงานกันมาสองปีแล้วแต่ยังไม่มีเบบีตัวน้อยมาให้ชื่นชมนะคะ
แถมสาวเอมมี่ยังออกมายอมรับอีกด้วยว่าช่วงนี้มีระยะห่างนะจ๊ะ ก็นี่ไงห่างกันอย่างนี้ไง
จะมียังไงล่ะคุณ นั่นน่ะสิเมื่อไหร่จะมีสักทีใช้ชีวิตคู่มาได้สองปีกว่าแล้ว
แต่ยังไร้วิแววเรื่องทายาทนะสำหรับคู่รักนักแสดงเอมี่กลิ่นปฐุมและซีศิวัฒน์
ล่าสุดค่ะสาวเอมมี่ออกมาบอกว่าช่วงนี้มีเวลาให้กันน้อยลง
เพราะว่าติดงานกันทั้งคู่
แต่เรื่องนี้จะไม่เป็นปัญหาชีวิตคู่อย่างแน่นอนนะคะ
เอมมี่ยอมรับว่าอยากจะรอให้บ้านหลังใหม่เสร็จสมบูรณ์ก่อน

โดยคาดว่าจะเรียบร้อยในช่วงสิ้นปีนี้ค่ะ

ช่วงไหนที่ยุ่งทั้งคู่มันก็จะยุ่ง

แฮปปี้ดีค่ะก็เหมือนเดิมเลย
หลายคนก็ถามเรื่องทายาทอะไรอย่างนี้

แล้วก็เรื่องบ้านก็ยังไม่เสร็จดีเรียบร้อย
ก็จะน่าจะได้เข้าย้ายเข้าปีนี้ค่ะ
พอย้ายเข้าเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีนึงว่า

อยากจะให้ทุกอย่างมันเรียบร้อยก่อน

เดี๋ยวเขาจะมีนะคะรอให้บ้านเสร็จสิ้นปีนี้
บ้านเสร็จสิ้นปีนี้ลูกก็น่าจะมีปีหน้า

เออนับนับเดือนกันเอาละกันคุณผู้ชม ค่ะ